คุณผู้ชมครับก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์จากคุณสุภาพ
มีความเห็นมาจากด้านของรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย
เขามองว่าคำถามหกข้อของท่านนายกถามไป
จะไม่ได้คำตอบอย่างแท้จริงจากประชาชน
เพราะว่าเป็นคำถามที่เขาเห็นว่าเป็นเชิงชี้นำ
แล้วก็อาจจะเป็นการต้องการจะได้คำตอบที่สืบทอดอำนาจให้กับคอสช.
เรื่องนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ไม่ได้ทำไปเพื่อหวังผลทางการเมืองในการสืบทอดอำนาจ
และเป็นการโจมตีพักการเมืองเหมือนที่ฝ่ายการเมืองตั้งข้อสงสัยนะครับ
ส่วนจะเป็นการเตรียมการตั้งพักคอสชหรือไม่นั้น
ท่านบอกว่าขอไม่ตอบเพราะว่าพูดหลายครั้งแล้ว
พร้อมยืนยันว่าจะไม่เป็นประเด็นนำไปสู่การเผชิญหน้าทางการเมือง
และไม่ใช่การชี้นำหรือว่าการหาเสียง
ขณะที่ฝ่ายการเมืองอย่างนายสาธิตปิตุเตชะนะครับ
รองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็มองว่า
ภาพรวมของหกคำถามที่ท่านนายกถามมา
แสดงเห็นถึงความไม่เข้าใจในระบอบประชาธิปไตย
และหลักการบริหารประเทศของท่านนายก
โดยเชื่อว่าทั้งหกคำถามจะไม่ได้คำตอบที่แท้จริงจากประชาชน

โดยเฉพาะในคำถามที่สองที่เกี่ยวข้องกับที่คอสช.
จะไปสนับสนุนพักการเมือง
เห็นได้ชัดว่าเป็นคำถามที่มองถึงการสืบทอดอำนาจ
ทางด้านของนายวราวุฒิศิลปะอาชาแก่นำพักชาติไทยพัฒนาก็มองว่า
ไม่ใช่เฉพาะท่านนายกและก็ทหารที่มีคำถามเหล่านี้อยู่ในใจ
เนื่องจากว่าทั้งนักการเมืองและทุกคนก็เป็นห่วงเป็นใยในประเด็นต่าง
จากคำถามนี้เช่นเดียวกันครับ
ต้องบอกว่าเป็นรัฐบาลที่พูดคุยกับประชาชนเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ
มีการทำโพลมีการถามคำถามออกมาแทบจะตลอดเวลา
คำถามนี้โยนมาให้ประชาชน
แต่ฝั่งภาคการเมืองเขาก็มีการแย้มออกมาเหมือนกันนะความคิดเห็นในเรื่องของคำถาม
วันนี้ฟังการวิเคราะห์เรื่องประเด็น หก คำถามนี้จากหนึ่งประชาชนของเราคุณสุภาพคลี่ขจายกันเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

ต้องเรียกว่าปล่อยของจริง
นายกรัฐมนตรีออกมาคราวนี้ กลบข่าวปรับครม.หมดเลยครับ
เช้าวันนี้หนังสือพิมพ์

หัวหน้าข่าวคนพาดหัวข่าว

มีนัยยะใกล้เคียงกันทั้งนั้น
เช่นไทยรัฐบอกว่า

แพรมตั้งพักใหม่

ฟันทงเหมือนกันบิ๊กตู่ทำโพล

คอสชหนุนพักการเมืองได้ไหม

ตู่ชงเองหกคำถาม

คอสชคัมแบ็ก

ทำไมคนพาดหัวข่าวจึงใจตรงกัน

นี่เป็นการโยนหินถามทาง
เพื่อคัมแบ็คเพื่อกลับมาสู่

ลองไปดูรายละเอียดหน่อยเถอะครับว่า

แล้วก็แจกจ่ายให้สื่อมวลชน

มีคำอธิบายคำถามด้วยนะ
คำอธิบายคำถามเนี่ยเช่นนี่ขอดูรายละเอียดหน่อยว่า หก ข้อเนี่ยคืออะไร
ขึ้นในจอสักสามข้อก่อน
ข้อที่หนึ่ง ท่านบอกเอาเรื่องท่านบอกเรื่องนี้ก่อน
ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนักการเมืองอ้างประชาชนอ้างโน่นอ้างนี่
ว่าประชาชนเรียกร้องโน่นเรียกร้องนี่
ฉะนั้น ขอถามประชาชนเองตรงๆดีกว่า ว่าประชาชนคิดยังไง
คำถามที่หนึ่ง เราจำเป็นต้องมีพรรคการเมืองใหม่นักการเมืองหน้าใหม่หรือไม่

แต่ว่าที่อธิบายต่อก็คือว่าท่านบอกว่า
วันนี้นักการเมืองหน้าใหม่ที่มีคุณภาพให้ประชาชนได้พิจารณาในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
การมีพักเดิมนักการเมืองหน้าเดิมมีรัฐบาล
จะทำให้ประเทศชาติเกิดการปฏิรูปและทำงานต่อเนื่องตามยุทธศาสตร์หรือไม่

การที่คอสชจะสนับสนุนพรรคใดหรือตนจะสนับสนุนใครเป็นสิทธิของตนหรือไม่
เป็นสิทธิหรือไม่ที่คอสชจะตั้งพักการเมือง

แล้วผมก็ต้องไปลงรับสมัครเลือกตั้งหรือไม่
ก็เปล่า เพราะลงรับสมัครเลือกตั้งไม่ได้เนื่องจากไม่ได้ลาออก
จากนายกก็จบแล้ว
ฉะนั้นสิทธิของผมมีใช่ไม่ใช่หรือ
ผมจะไปสนับสนุนใครก็ได้หรือไม่สนับสนุนใครเลยก็ได้
ถ้ามีอะไรใหม่มาผมก็ไม่สนับสนุน
นี่นี่คำอธิบายคำถามข้อสองนะ

ว่าสิ่งที่คอสชและรัฐบาลนี้ดำเนินการมาในช่วงสามปีที่ผ่านมา
ประชาชนเห็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติบ้างหรือไม่
แล้วก็ในคำถามข้อสามนี่มีคำถามย่อยเช่นว่า
เห็นด้วยกับรัฐบาลในการแก้ปัญหาที่หมักหมม
มาเป็นเวลานานด้วยการรื้อใหม่ทำใหม่หรือเปล่า
เห็นด้วยกับการให้มียุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศ
เพื่อให้การเมืองไทยในอนาคตมีประสิทธิภาพมีธรรมภิบาลหรือเปล่า

การเอาแนวทางจัดตั้งรัฐบาลในอดีต
ที่วันนี้พูดว่าเอารัฐบาลในอดีตสมัยโน้นสมัยนี้
มาเปรียบเทียบกับการจัดตั้งรัฐบาลวันนี้

สถานการณ์ภายนอกและประชาชนเหมือนกันหรือไม่
สถานการณ์วันนี้โซเชียลมีเดียพัฒนามากหรือไม่

ก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนและพัฒนาไปสู่สิ่งที่ยิง

ซึ่งในอดีตก็ดีอยู่แล้วในบางรัฐบาล

คอสชและรัฐบาลนี้เข้ามาในสถานการณ์อะไร

การแบ่งแยกประเทศเป็นกลุ่ม
เพื่อมาสนับสนุนทางการเมือง

แล้วก็ถามว่าใช่หรือไม่

และการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง

ได้แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพ

นักการเมืองจึงออกมาเคลื่อนไหว

มีบิดเบือนข้อเท็จจริงช่วงนี้

นี่แหละหกข้อเนี่ยให้ช่วยคำตอบ
และผ่านช่องทางของกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ พอสิ้นเสียงนายกรัฐมนตรี
เมื่อกี้ที่ดูในข่าวเนี่ยเป็นของที่ไปทำกันมาเมื่อเช้า
แต่ของเมื่อวานเนี่ย ตอบกันมาสองสามคนเอาคุณนิพิษก่อน
คุณนิพิษนี่ตั้งใจตอบเลยนะแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ย
เอาย้อนกลับไปคำถามข้อหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ที่ นายกถามว่าจำเป็นต้องมีพรรคใหม่ๆขึ้นมาหรือไม่เนี่ย
คุณนิพิษบอกว่าตนเห็นว่าเป็นไปโดยธรรมชาติของพักการเมือง
ที่ต้องมีคนใหม่ใหม่เข้ามา เราไม่สามารถกำหนดได้ว่า
คนนั้นต้องเป็นหรือไม่เป็นนักการเมือง นี่นี่
สอง คำถามคอสชที่ว่าการที่คอสชจะสนับสนุนพรรคใด
ตนเองจะสนับสนุนใครเป็นสิทธิ์ของตนหรือไม่ที่
ที่ท่านนายกนายกประยุทธ์ถามเนี่ย คุณนิพิษตอบว่า เห็นว่าการประกาศสนับสนุนใคร
ถือว่าไม่เหมาะสมควรให้ประชาชนเลือกเอง
เพราะคอสชมีอำนาจอยู่ในมือมาก ถ้าคอสชสนับสนุนใคร
ก็จะเกิดการได้เปรียบหรือเสียเปรียบทางการเมืองได้
และข้าราชการก็ต้องทำตามคอสชอยู่แล้ว
เพราะคอสชมีอำนาจมากกว่ารัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามา

ถามว่าสิ่งที่คอสชและรัฐบาลนี้ดำเนินการในช่วงสามปี
ประชาชนมองเห็นอนาคตที่ดีของประเทศบ้างหรือไม่
ข้อนี้คุณนิพิษบอกว่า มองเห็นอนาคตได้หลายเรื่อง
เช่นการปฏิรูปนี่ข้อนี้ตอบเป็นเชิงบวก

ข้อสี่ ที่พลเอกประยุทธ์พูดเรื่องการแนวทางจัดตั้งรัฐบาล
โดยเอารัฐบาลในอดีตมาเปรียบเทียบเหมือนกันหรือไม่เนี่ย
คุณนิพิษบอกว่ามันเปรียบเทียบกันยาก

รัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง

เหมือนปลาฉลามกับสิงโตอะไรดีกว่ากันเปรียบกันไม่ได้
หรือนักมวยกับนักฟุตบอลก็คงเปรียบกันไม่ได้
ไม่อยากให้นายกมาเปรียบเทียบเช่นนี้

รัฐบาลและการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งแบบประชาธิปไตยที่ผ่านมาของไทย
แสดงให้เห็นประสิทธิภาพมีธรรมาภิบาล
และมีการพัฒนาที่มีความต่อเนื่องชัดเจนเพียงพอหรือไม่
คุณนิพิษบอกว่าคนที่ตั้งคำถามคงสอบตก
ถ้านายกเป็นคนตั้งคำถามตนให้คะแนนศูนย์
เพราะไม่เข้าใจประชาธิปไตยไม่เห็นความแตกต่างระหว่างบุคคลกับระบอบ
อย่าเอาข้อยกเว้นของตัวบุคคลมาทำลายความเป็นประชาธิปไตยครับ
ทีนี้สุดท้ายขึ้นมาที่นายกบอกว่า
เหตุใดนักการเมืองจึงออกมาเคลื่อนไหวบิดเบือนข้อเท็จจริงในการทำงานของคสช.ช่วงนี้ผิดปกติ
คุณนิพิษบอกว่าการแสดงความคิดเห็นเป็นของประชาชนมีสิทธิ์จะถามเรื่องต่างๆได้
อันนี้ก็เป็นคำถามเป็นคำตอบของคุณนิพิษ
แต่ทีนี้มีสองคนเมื่อวานนี้ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้
คุณอภิษฎเวชาชีวะ
คุณอภิษฎบอกว่าการตั้งคำถามของนายก ไม่รู้เจตนาคืออะไร
แต่ไม่อยากให้นายกมาเสียเวลากับเรื่องแบบนี้
ถ้าอยากจะตั้งคำถามจริงให้ตั้งคำถามถึงปัญหาปากท้องเศรษฐกิจ
หรือปัญหาราคาสินค้าการเกษตรว่าที่เป็นอยู่เนี่ยเขาเป็นยังไง
แล้วนำไปแก้ปัญหาจะดีกว่า
แล้วก็พูดถึงว่า ตนไม่ทราบว่านักการเมืองในคำถามนั้นหมายถึงใครบ้าง
ก็เคยวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลแต่ไม่เคยให้ร้ายและกล้าท้าด้วยว่าไม่เคยบิดเบือนข้อมูล
อีกคนหนึ่งถาวรเสนเนียม
คุณถาวรบอกว่าการตั้งคำถามเนี่ยสามารถตั้งได้เพราะเป็นการสำรวจความเห็นของประชาชน
ถ้าหากว่านายกจะเล่นการเมืองต่อดังนั้นการเปิดหน้ากลายๆแบบนี้ ทำให้พวกเรารู้แล้วว่านายกจะเล่นการเมือง
แม้ไม่พูดตรงๆก็พออนุมานได้ว่าน่าจะเล่นการเมืองต่อ ซึ่งรัฐธรรมนูญเปิดโอกาสให้อยู่แล้วไม่ว่าจะลงเลือกตั้งหรือไม่ก็สามารถเป็น นายกได้
แล้วคุณถาวรก็บอกว่ายินดีต้อนรับนายกในเกมนี้ด้วยความเต็มใจยิ่ง
คะแนนเสียงก็เหมือนปลาในทะเลทุกคนก็มีสิทธิ์จับได้อยู่ที่ความสามารถว่าใครจะจับได้มากกว่ากันเท่านั้นเอง
ฉะนั้นนี่คือความเห็นของนักการเมือง และที่จะตามมาก็คือว่า พรุ่งนี้ก็น่าจะมีความเห็นจากสื่อจากคอลัมนิสต์นักวิเคราะห์ นักวิชาการ ก็ผมพอจะอนุมานได้แหละครับว่าจะออกมาในทางไหน
ฉะนั้นก็สรุปว่าเรื่องของการเมือง เรื่องของอำนาจเรื่องของผลประโยชน์มันก็วนๆกันอยู่อย่างนี้แหละครับการเมืองคือการแย่งชิงความนิยมจากประชาชน
ฉะนั้นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีตั้งคำถาม แล้วสิ่งที่นักการเมืองวิพากษ์วิจารณ์ใครจะว่ายังไงก็ก็ต้องดูกันไปแต่ว่าเมื่อถึงเวลาชาวบ้านเขาจะบอกเองว่า เขาต้องการอะไรเขาต้องการใคร เขาต้องการคนแบบไหนเขาต้องการรัฐบาลแบบไหนนี่ก็เป็นเรื่องต่อเนื่อง
สุดท้ายวันนี้อยากจะพูดถึงตูนหน่อยครับ
มีคำพูดของตูนซึ่งผมคิดว่ามีนัยยะสำคัญมาก และก็ควรจะต้องบันทึกไว้
นี่จะให้ดูในจอนะ ตูนเขาเขาบอกอย่างนี้ครับ ว่าไม่จำเป็นต้องบริจาคเงินก็ได้
ขอเพียงแต่ทุกคนเริ่มต้นหันมาออกกำลังกายและดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ไม่ให้เป็นภาระของหมอหรือโรงพยาบาลก็พอ
นี่เป็นคำพูดที่ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามรณรงค์เรื่องนี้มาตลอดเวลาว่าเออ
ถ้าคนออกกำลังกายคนแข็งแรงคนไม่เจ็บไม่ป่วยก็ต้องไปโรงพยาบาลน้อยลงไปใช้ยาน้อยลงไปใช้บริการหมอน้อยลง
รัฐบาลก็จ่ายเงินให้โรงพยาบาลน้อยลงรัฐบาลก็ไม่ต้องจ่ายค่ายาค่าหมอน้อยลง
คือป้องกันไม่ให้ป่วยเนี่ย จะทำให้รัฐเสียงบประมาณในการดูแลรักษาประชาชนน้อยลงเยอะ
ก็รณรงค์กันมาตลอดแต่คราวนี้ ตูนหยิบคำพูดออกมา บอกกับประชาชนว่าไม่ต้องบริจาคเงิน ให้ก็ไม่เป็นไร
แต่ให้ดูแลสุขภาพของตัวเองออกกำลังกายไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปเสียค่ายา
โรงพยาบาลก็ไม่ขาดทุนเขาก็ไม่ต้องมาวิ่งช่วยหาเงินให้โรงพยาบาลผมคิดว่าเป็นประโยคทอง
เป็นประโยคทองที่ทำให้คนไทยรู้ว่าเออนอกจากจะมีจิตใจดีแล้วเขาพูดเป็นครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
ต้องบอกเป็นตัวอย่างที่เห็นภาพได้ชัดมากเพราะว่าคือแสดงออกด้วยการกระทำ
ให้คนได้เห็นว่าจริงแล้วเนี่ย บางคนอยากจะช่วยบริจาคหรืออาจจะทุนทรัพย์ไม่พอ
อันนี้เป็นประโยคทองที่คุณสุภาพพูดจริงๆว่า ถ้าเราไม่ป่วยทุกอย่าง ก็จบ คือ เออ
คือคราวนี้นะถ้าตูนออกมาวิ่งแล้วคนเห็นด้วยว่าเออเขาอุตส่าห์วิ่งหน่อยเขาขอร้องว่าให้เราช่วยกันดูแลสุขภาพนะ
โดยการออกกำลังกาย แล้วถ้าเรารักตูนเราเห็นด้วยกับตูนเราช่วยกันดูแลออกกำลังกายผมว่าเป็น เป็นคุณประโยชน์มหาศาลเลย

หลายเด้งมาก แก้ปัญหาที่รากจริง

ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกช่วยกันออกกำลังกาย ดูแลตัวเราเองนี่แหละสุขภาพของเราเอง
คือไม่ได้แปลว่าโรงพยาบาลจะไม่ดูแลเรานะเพียงแต่ว่าเราเองก็ต้องเริ่มดูแลตัวเองก่อนถ้าไม่ไหวค่อยไปโรงพยาบาล
ส่วนเรื่องของท่านนายกผมว่าหลายคนอยากถามท่านกลับไปเหมือนกันนะ

ถูกต้องนะครับมากกว่า หก คำถามด้วยซ้ำไปนะติดตามกันต่อว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรจะมีคนตอบท่านนายกมากน้อยแค่ไหน
จะได้คำตอบที่จริงจากประชาชนหรือเปล่านะครับ